คือคำถามนี้มันจะลำบากมากสำหรับคุณจิรายุ
เพราะว่าพรรคเขาเนี่ยเป็นตัวเต็งเต็งหนึ่งมาตลอด ใช่

ผมผ่านความยากลำบากในชีวิตมา

ถ้ามีสมาชิกวุฒิสภาแม้แต่คนเดียว

จันทร์โอชา เพราะฉะนั้นวันนั้นพรรคเพื่อไทยก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ตัวใครตัวมันหมายถึงว่า อืม
เราก็อย่าไปยุ่งกับกระบวนการที่มันมาโดยไม่ชอบ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านถามว่าพรรคไหนได้อันดับหนึ่ง

ไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาจะเป็นนายก หรือคุณอิ๊งอิ๊งจะเป็นนายก
หรือคุณชัยเกษมจะเป็นนายก แต่การทำงานเป็นทีมคือสำคัญนะครับ
ให้คุณชัยเกษมเป็นนายก รองนายกเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
รองนายกเป็นคุณเศรษฐา คุณเศรษฐาเป็นนายก รองนายกเป็นอุ๊งอิ๊ง
รองนายกเป็นชัยเกษม มัน คือองคาพยพ สำคัญที่จะไป พร้อมๆกันอ่า อะ แต่ถ้า สมมติคุณจิรายุ
ขอถ้าสมมุติถ้าไม่ใช่แคนดิเดตเพื่อไทยอะ
ถ้าไม่ใช่แคนดิเดตเพื่อไทย ถ้า ไม่ใช่ พรรคก้าว ไกลหรือ พรรคไทยสร้างไทยพรรคอื่นไม่เอาเออ ชอบ ชอบแคนดิเดตพรรคไหน

ยอมให้ก้าวไกลกับไทยสร้างไทย แน่นอน

ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดบอกว่าไม่เอาสองปอก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นผมไม่ผสมพันธุ์อยู่แล้วครับกับคนพวกนี้

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ชัดไหม อ่า อะ อะชัด
ชัดมาก บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผม

จากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะ
คูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง